คืนนี้เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ชุมพรมีอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันเตาน้ำหนักหมื่นหกพันลิตร
เสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่หลายทาง
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บอีกสามคนนะครับ
สาเหตุมาจากคนขับรถบรรทุกหลับใน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกน้ำมันเตาชนท้ายรถกระบะบนถนน
ห้าตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร ที่เกิดเหตุพบรถกระบะถูกชนท้ายพังยับเยิน ภายในรถมีผู้บาดเจ็บ สาม คน ในจำนวนนี้มีเด็กชายวัย สอง ขวบอยู่ด้วย กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล ห่างออกไปประมาณ ห้า เมตร พบรถบรรทุกน้ำมันเตา
ส่วนหัวของรถตกลงไปในร่องระบายน้ำ
นายชาลีสนอเสียงอายุสี่สิบปีคนขับ

กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางนานเกือบหนึ่งชั่วโมง
จึงสามารถนำศพออกมาจากซากรถได้สำเร็จ
นอกจากนี้ถังน้ำมันเตาขนาด หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตร

ทำให้น้ำมันเตาสีดำไหลเจิงนองในร่องระบายน้ำ

ขับรถบรรทุกน้ำมันเตามาจากกรุงเทพ

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุคาดว่ามีอาการหลับใน

จึงชนท้ายรถกระบะเต็มแรง
ที่จังหวัดสงขลาเกิดอุบัติเหตุรถหกล้อบรรทุกน้ำมันชนกับรถกระบะและรถเก๋งสี่คันรวด
ก่อนจะชนอาจติดกับรั้วหน้าบ้านหลังหนึ่ง ก่อนเกิดเหตุนายจักริดวิบูลพันธ์
ขับรถน้ำมันออกมาจากซอยไม่ทันระวังว่ามีรถกระบะขับมาทางตรง
เฉียวชนกันแล้วรถบรรทุกเสียหลักไปชนกับรถเก๋งที่จอดอยู่ข้างทาง
ส่วนรถกระบะพุ่งไปชนกับรถเก๋งสีขาวอีกคัน
เพราะดีที่มีผู้บาดเจ็บเล็กน้อยหนึ่งคนเท่านั้น
กล้องวงจรปิดหน้าบริษัทแห่งหนึ่งบันทึกภาพรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีขาว
หน้ารถบรรทุกที่ขับอยู่เลนขวาอย่างกระชันชิด คนขับรถบรรทุกตัดสินใจหักหลบกระทันหัน
ทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงเทกระจาดคนงานที่นั่งอยู่ด้านหลัง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จากผู้โดยสารที่นั่งมาด้วยทั้งหมด สิบหก คน
หลังเกิดเหตุคนขับรถเก๋งเร่งเครื่องขับหลบหนีไป
ล่าสุดวันนี้หญิงสาวอายุ สามสิบ ปีคนขับรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสีขาว
พร้อมทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนสพบางกล่ำ
รับว่าวันเกิดเหตุมองไม่เห็นว่ามีรถบรรทุกขับตามหลังมา
เลี้ยวเข้าบริษัทที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
นายบุญสิงหม่อมทาอายุสี่สิบสองปี
คนขับรถบรรทุกระบุว่าวันเกิดเหตุขับรถมาตามถนนปกติ
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งคอนด้าแจ๊สสีขาว
เลี้ยวตัดหน้ากระทันหันจึงหักพวงมาลัยออกข้างทาง
จนทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคง
เราคิดยังไงครับตอนตัดสินใจยังไงที่ว่าเราหักหลบแบบนั้นนะพี่ มันไปโดยอัตโนมัติครับ ถามว่าได้คิดไหม
ก็ไม่ถึงกับว่า นั่นนะนะคือมันต้องเบรกแบบ กระชั้นชิด
แต่ว่าเราเบรกแล้วใช่ไหมพี่ครับผมเบรกเริ่มรถมันก็หมุนไปเลย

นักงานสอบสวนแจ้งข้อหากับคนขับรถเก่งฮอนด้าแจ๊สสามข้อหา
และนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย

รถกระบะพุ่งชนด้านข้างรถทัวร์กลางสี่แยกไฟแดงผู้ใหญ่ปลื้ม
ถนนสายนครศรีธรรมราชสุราธานีในพื้นที่หมู่หนึ่งตะบนท่าสารา
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
ยังมีรถสองแถวถูกชนได้รับความเสียหายอีกหนึ่งคัน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายอธิกรเรืองศุกร์
อายุ สามสิบหก ปีคนขับรถกระบะเสียชีวิต
ส่วนคนในรถทัวร์ได้ระบาดเจ็บสองคน
กู้ภัยช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล